มากันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันคนนี้ต้องพูดเลยนะคะ
สำหรับคุณอ้ำพัชราภาเมื่อวานไปงานเปิดตัวนะคะ
ศูนย์การค้าที่หนึ่งโอ้โหคุณไอคอนสยามบอกเลยว่ายิ่งใหญ่
ลังการมากจริงนะคะเธอมาแบบนี้เลยเรียบหรูดูดี
ในชุดราตีสีครีมค่ะแล้วก็เปิดใจถึงกระแสข่าวด้วยนะ
ว่ากำลังซุ่มคบกับไฮโซพึกหรือเปล่านะคะไฮโซพกหรือเปล่า
หลังมีข่าวร่วมเฟรมในงานปาร์ตี้นะเจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีอะไร
เหมือนเดิมทุกคนก็คือเพื่อนกันนะคะ
คือถ้าย้อนไปดูรูปเป็นปีแล้วเราเจอกันบ่อยค่ะ
คือเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนในกลุ่มอ้ำแต่เจอเฉพาะมีงานวันเกิด
หรือว่ามีงานปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ค่ะเราไม่ได้เจอกันตลอดค่ะ
พูดถึงคุณพกเนี่ยก็เกรงใจเขานะคะ
คือจะมีใครเข้ามาในเฟรมถ่ายรูปร่วมกับอ้ำจะต้องมีดึงชื่อเขาเข้ามา
เกรงใจเขาตอนนี้โสดมากค่ะ โสดมากค่ะ
คัดกรองคนเข้าหายังไงบ้างคะพี่อ้ำตอนนี้?
ตัวอ้ำเหรอคะขอให้เข้ามาก่อนนะคะ แล้วอย่าไปคัดมาก
ตอนนี้พร้อมเปิดใจนะคะเรื่องคนรักก็มีข่าวกระแสข่าวไป
มาเรื่องแก๊งเพื่อนบ้านดีกว่านะคะมีกระแสข่าวดราม่าไม่แพ้กันนะคะ
อย่างดีเจมะตูมว่ามาเกาะเจ้าตัวดังหรือเปล่านะคะ
สาวอ้ำยอมรับเลยนะว่าจะชินกับกระแสเหล่านี้นะคะ
แต่ก็เกรงใจคนที่เขาเข้ามาคบด้วยเหมือนกันค่ะ
คืออ้ำเป็นคนที่ง่ายเลยถ้าไม่สนิทคนนั้นจะอยู่
ไม่มาอยู่ใกล้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เป็นเพื่อนสนิท
เป็นคนน่ารักอ้ำก็รู้สึกเห็นใจว่าพอใครมาอยู่ใกล้
ก็จะหาว่ามาเกาะมานู่นมานี่

คือเขาทำให้โลกอ้ำสดใสบางทีมันทำให้อ้ำหัวเราะ
ไม่ใช่คนหัวเราะได้ตลอดจริงอ้ำเป็นคนตลกนะ
แต่บางมุมอั้มก็ดุมากแล้วก็อาจจะแบบว่าขี้โมโห
แต่เขาทำให้อ้ำแบบว่าสดใสแล้วก็ มันมีเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาค่ะ อะมันก็เป็นคุณค่านะคะคุณผู้ชมค่ะของการคบกันของเพื่อนกันนะก็ไม่มีผลประโยชน์นะคะก็เป็นความสนุกสนุกที่ได้คบกันนั่นเองนะจ๊ะ